จองที่พักให้น้องชายที่ผมรักมากน้องดอม
ไปพักที่นี่รับรองดอม สงบ ไม่เชื่อไปดูดิ ไปดูสิครับคุณผู้ชมฮะ ทำไมฮะ โอ้อยากไป
รีสอร์ทที่ผมจะจอง รีสอร์ทที่ผมจะจอง
นี่ไม่ได้ล้อเล่นนะคุณผู้ชมนี่รีสอร์ทจริงนะอย่าเข้าใจผิดนะ

รีสอร์ทแห่งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสีของที่นอนผ้าห่มเครื่องนอน
เป็นสีนี้ฮะ แล้วผู้ชายลูกค้าคนนี้ก็ ตัดผม skinhead ช่างเหมาะเจาะลึกซะเหลือเกิน เตียงเหลืองมาเลย

เดี๋ยวผมจะหาว่าผมโม้เห็นไหมเมื่อกี้เขาตากผ้า

ใช่นี่คือรีสอร์ทคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวโพสต์ภาพนี้
ระบุว่าณรีสอร์ทแห่งหนึ่งสีที่นอนสีผ้าห่มได้มาก
มาเที่ยวเหมือนได้มาบวชในตัว
น้องมันก็จัดพ็อปให้เต็มเกิน
นี่ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยดอมสนใจไหม

รับรองสงบนะไปแล้วจิตใจสงบที่นี่